มาพาไปต่อเนื่องเลยที่ชนบุรีงูเหลือม
มันเข้าไปกินไก่ชนแล้วกินไก่ชนตัวโปรดของเจ้าของบ้านเขาด้วยนะสิ
จุดเกิดเหตุตรงนี้แหละค่ะอยู่ภายในโกดังเก็บเหล็กแล้วก็ซ่อมตู้คอนเทนเนอร์
เลขที่ หนึ่งสองศูนย์ทับหนึ่งหมู่หนึ่งน้องขามศรีราชาชนบุรีนะคะ
กู้ภัยไปตรวจสอบไปพบเจ้าของบ้านคุณเพลิน
บ่องเขาย้อยอายุห้าสิบห้าปี พาเราไปตรงจุดนี้
ไปดูกลงเลี้ยงไก่ชนโอ้นั่นไงงูเหลือมค่ะ
ตัวใหญ่มากมานอนขดอยู่ภายในในท้องเนี่ยโอ้โห
คุณเห็นไหมท้องป่องเชียคาดว่าน่าจะเป็นซากไก่ชน
มันแอบกินเข้าไปเจ้าหน้าที่จับออกมาได้แบบนี้
คุณเพลินบอกว่าปกติแล้วเลี้ยงไก่ชนไว้บริเวณโกดังเนี่ย
หลายสิบตัวยังมีไก่ไข่ด้วยนะอีกหลายสิบตัว
งูเหลือมตัวนี้ที่มันกินไปมันเลือกกินด้วยนะ
กินไก่ชนตัวโปรดของคุณเพลินที่เขานำมาเลี้ยงแยกกลงไว้อะ
ดูสิมันกินสุกถูกตัวเอออะจุดแรกผ่านไปค่ะ
ไปจุดที่สองเพชรบูรณ์ค่ะจากงูที่ไม่มีพิษ
งูเหลือมมาดูงูมีพิษอันนี้อันตรายนะคะจงอ่างค่ะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครกลุ่มจิตอาสาบึงสามพันร่วมใจ
จับงูจงอางที่เลื้อยไปซ่อนตัวอยู่ในรูหนู
ใช้เวลานานนะสามสิบนาทีถือว่านานนะคะ
จับมันไว้ได้ยืดตัวดูซิความยาวสามเมตรห้าสิบเซนติเมตร
น้ำหนักสี่กิโลกรัมค่ะผู้ใหญ่บ้านนะคะ
ชื่อว่านางสาวสมควรฤทธิโชธค่ะเป็นผู้ใหญ่บ้านจุดนี้
บอกว่าหลังช่วงเวลาเคอร์ฟิววันก่อนมีชาวบ้านพบงูจงอางขนาดใหญ่สองตัวเลย
มาจูมาจีกันนัวเนียกันอยู่ในห้องน้ำข้างบ้านเลขที่สิบเก้า
บ้านวังน้ำเขียวซึ่งเป็นบ้านของนางจำเนียง
เฉลยไกรก็จึงได้แนะนำเอาตะข่ายไปปิดล้อมห้องน้ำไว้สิ
เนื่องจากช่วงดึกไม่สะดวกที่จะให้ใครมาจับงู
เดี๋ยวรอช่วงเช้าเดี๋ยวก็จะมีคนมาจับเองแหละ
หมายถึงว่าเดี๋ยวจะแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วยจับให้ หลังจากนั้นค่ะ
ช่วงเช้าปรากฏว่ากลับไปดูซิเอาตะข่ายล้อมห้องน้ำไว้แล้วมันเป็นยังไง
งูจงอางสองตัวหายไปค่ะไปซ่อนตัวอยู่ในรูหนูในป่าท้ายหมู่บ้าน
เจ้าหน้าที่ก็ต้องตามไปจับให้ชาวบ้านเชื่อว่างูจงอางทั้งคู่มาให้โชค
แล้วก็ไม่พลาดนะคะที่จะเอาเลขที่บ้านอายุของเจ้าของบ้าน
ขนาดน้ำหนักงูจงอางไว้เสี่ยงโชคต้อนรับงวดแรกที่กำลังจะมาถึงค่ะ
ปิดท้ายที่จังหวัดตากค่ะคุณผู้ชมโอ้โห
หลบอยู่บนนั้นเชียวหรืองูจงอางเช่นเดียวกันสุดท้ายต้องทุบนะคะ
ทุบมันเอาออกมาค่ะ นี่นี่คุณเห็นไหม ตัวใหญ่มาก
มันหลบเข้าไปแบบนั้นนะคะเจ้าของบ้านเนี่ยเล่าให้เราฟังบอกว่า
ตัวเองยืนอยู่หน้าบ้านโอ้โห ตัวเองยืนยืนอยู่หน้าบ้าน
เห็นงูจงอางตกใจวิ่งคนละทิศคนละทางเลยค่ะส่วนงูเนี่ยมันไปหลบอยู่แบบนี้ค่ะ
หลบอยู่ที่ฝ้าเพดานแบบนี้ต้องทุบมันออกมาคุณดูดิตัวยาวมาก
ยาวสักประมาณสามเมตรหนักสี่กิโลกรัม อายุสักประมาณสิบปีอะค่ะ
คุณเชื่อไหมกว่าจะจับมาได้เนี่ยตุ๊กแก่สามตัวก็ต้องหลบนะจ๊ะ
วิ่งหนีกระจัดกระจายกันเหมือนกัน ถึงขั้นว่าเจ้าของบ้านต้องจุดทูบ
บอกงูจงอางบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะทำร้าย
ขอให้จับง่ายหน่อยได้ไหมจะจับไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้ายทำลายอะไรเลยเออสุดท้ายจับได้สำเร็จค่ะ
จับได้สำเร็จนะคะไปปล่อยในเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าแม่ตื่นต่อไป
น่ากลัวมากไม่ต้องตอบว่ากันนะ
จุดนี้เนี่ยไม่มีบ้านเลขที่ให้บอกแค่ว่าหมู่ห้า อ๋อบอกแค่นั้น